มาเป็นสองตำนานเลยคุณผู้ชมแล้วเขามาเจอกันได้ยังไง
เพชรฆาตหน้าหยกนี่ฉายาพี่สามารถพยักอรุณ
พี่แจ๊คลองตั้งกาดสิอันแน่เอาใช้ได้ใช้ได้ลีลาใช้ได้
ส่วนอีกคนนึงนักชกเหรียญทองโอลิมปิกพี่สมจิตจงจอหอ

สาวเช็คตอนนี้เป็นแบบนักต่อยมวยแล้วค่ะ
ไตล์นี้เลยคุณผู้ชมค่ะตัวท็อปทั้งคู่โคจรมาเจอกันในละครเรื่องเดียวกันคุณผู้ชมนะ
นี่แหละค่ะจากรุ่นพี่รุ่นน้องในสังเวียนมวยนะเลยกลายเป็นคนสนิทในชีวิตจริงกันซะเลย
แล้วบอกเลยว่าเวลาพี่สามารถอยู่กับพี่สมจิตนะ
คู่นี้ขยันหยอกขยันแซวกันเหลือเกิน
แข่งกันปล่อยมุกฮาสนั่นลั่นทุ่งเลยค่ะ
เคล็ดลับความหล่อแล้วก็ความแข็งแรงของแชมป์โลกหน้าหยกอย่างพี่สามารถพยักอรุณ
นี่ปีนี้หกสิบเอ็ดปีแล้วนะก็คือการหันมาดูแลสุขภาพแบบจริงจังค่ะ
ไอ้กินเหล้างึกงักไม่เอาเลยค่ะ
เลิกเล่าเลิกดริ้งคนที่เตือนสติพี่สามารถนะไม่ใช่ใครที่ไหน

เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยพี่สามารถพี่สมจิตรวมไปถึงเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นค่ะ
ตอนนี้ก็ย่างหกสิบเอ็ดเจ้าหกสิบเอ็ดแล้วครับ

ตั้งแต่หกร้อย พี่มาศแข็งแรงมากทำไงครับพี่พี่ทุกวันนี้ยังต่อยมวย

แล้วช่วงหลังก็มาเราก็เลยเลิกดื่มเลิกอะไรด้วยก็เลยมันก็ดูดีขึ้น
หลังที่เลิกดื่มนี่คือพี่ศรีเป็นตัวอย่าง

พี่ศรีเขาดื่มหนักไงแล้วเราก็ดื่มกับเขามาเรื่อย
อยู่เขาเลิกเนี่ยเราไม่มีเพื่อนกินไม่มีเพื่อนกิน
เขาเลิกเราเลยประชดตัวเองมึงเลิกกูก็เลิก
เลิกพร้อมกันเลยกับพี่ชูศรีเชิญยิ้ม
แล้วก็คิดว่าเออสำนึกคิดอะไรยังไงได้อ๋อ
เพื่อนเลิกไม่เอาแล้วไม่มีเพื่อนกินกินกับใครเอาก็เลิกด้วยแล้วกัน

ส่วนเรื่องความรักของพี่สามารถกับแฟนสาวรุ่นน้อง
หลายคนยังติดตามกันอยู่แฟนสวยแฮปปี้ดีอยู่ไหมพี่
แฮปปี้ดีมากไอ้น้องเอ้ยไปไหนไปกันไม่ได้เลิกรา

และด้วยความที่พี่สามารถและพี่สมจิตคุณผู้ชมคู่นี้
อย่างที่บอกไปมาโคจรเจอกันเขาเป็นสายบุญนะ

กลายเป็นสายมูเตลูไปโดยปริยายค่ะ
วัดที่พี่สามารถชอบไปบ่อยก็คือ
วัดหลวงพ่อทองสุกจังหวัดระยอง
แล้วพี่สมจิตก็บอกด้วยว่านะวัดนี้นะ
ถ้าเกิดว่าใครไปนะไปขอพงขอพรสำเร็จทุกรายนะ
อยากจะติดสอยห้อยตามพี่สามารถกับพี่ชูศรีเชิญยิ้ม
ไปทำบุญไปนั่งฟังธรรมกันแบบตลอดจ้า
คือเขาสายมูอยู่แล้วสายนี้เขาสายมู
แล้วเขาก็พบปะครูบาอาจารย์บ่อย

นี่ก็ใจเย็นนะวันนั้นกินข้าวต้มกันหกโมงเย็น

แล้วก็จะไปอย่างวัดหลวงพ่อทองสุก

เราก็จะไปวัดที่เราศรัทธานับถือ
พูดง่ายเราไม่ไม่เคยทำชั่ว
ในความรู้สึกตัวเองนะนั่นแหละ
เข้าใจไหมแจ๊กกะลีนไม่เคยทำชั่วเต็มหน้าเลย
เราไม่เคยทำชั่วแต่เราก็ไม่เคยทำดีพี่แจ๊ค

ผมไม่เคยทำชั่วสะดุ้งเลย ตื่นเลย

ใดๆคือพี่สามารถหล่อมากเลยเนาะ
นี่เหมือนพูดเหมือนรู้ว่าเจ้านายนั่งดูหน้าทีวี

เร็วนี้เราจะมีโปรโมชั่นเนี่ยมาซ้อมแล้วเออ